คู่นี้ยังไม่ได้เลิกแต่คู่นี้เนี่ยได้เลิกแล้วนะคะ
สำหรับสาวโดนัทมนัสนันได้เลิกแต่งเก้าพฤศจิกายนนี้
แต่ยังเห็นสาวโดนัทเนี่ยโหมงานหนักอยู่เลยนะคะ
ทั้งงานละครงานภูมิกับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย

นอกจากศรีอยุธยาสองที่จะมาเล่นฉากเดียว
ก็ยังมีละครที่ทำเองงานแสดงหนังอินดี้

ส่วนเรื่องโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยตอนนี้คุมเอาไว้นะคะ
ยังไม่สุดและอยากให้ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แฟนเก่าอนันดาเขาเดินผ่านมาด้านหลัง

โดนัทเขาก็หันไปแบบยิ้มทักทายตามภาษาคนรู้จักกันคนคุ้นเคย

คุณโดนัทหนังตัวเองแล้วค่ะโปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พยายาม
เขาพยายามหาทางออกอยู่ว่าเขาจะเดินทางไหนดี
ถ้าเกิดมีหนังที่ตัวเองละครที่ตัวเองทำนะคะก็
น่าจะเป็นเริ่มปีหน้าแต่เดี๋ยวปลายปีนี้ก็จะมีออดิชั่น

ก็พยายามรักษาแหละก็มันก็ขึ้นขึ้นลง
แต่แบบเราก็รู้วิธีที่เราจะดีลกับมันแล้วอะไรอย่างนี้

เพราะเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวปลายปีนี้แล้วนะ

เป็นงานเฮนไนท์ที่มีว่าที่เจ้าบ่าวไปร่วมงานด้วย
งงไปหมดเลยก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากันแล้วกันนะคะ